นี่นี่มาตัดต่อตรงนี้เลยเริ่มตรงนี้เลยครับ
ณเวลาดีๆนะครับขอความเป็นธรรมด้วยนะ
แล้วเสียงนี่นะบอกไปไหนไม่ดูคนเจ็บเลยหรือเนี่ย

ก็คือตัดตัดต่อเสียงเนี่ยเข้าไปในคลิป
ในคลิปเปล่าเสียงไม่มีหรอกตอนนั้นนะนะ
อัดใหม่อัดใหม่นะ อัดเสียงเข้าไปเลย

แล้วบอกอุ้ยหนีหนีหนีกันอัดเทปกันตอนหลังอัดเสียงกัน
ผมถ่ายเพื่อเก็บไว้เป็น
หลักฐานเพื่อจะได้ส่งมูลนิธิหรือส่งตำรวจครับ
แต่ แต่ ผมพูดแน่นอนว่าผมไม่ได้ตัดต่อ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยังเป็นเรื่องนี้อยู่นะคะ
เพราะว่าหลังจากที่ทางรายการ
แล้วก็จริงก็มีสื่ออื่นที่ตามข่าวนี้อยู่เยอะนะคะคุณผู้ชม
หลังจากที่คุณทวีไกรคุบนะคะได้ออกมาอธิบายผ่านสื่อนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นจาก นักข่าวสำนักใดก็แล้ว
แต่เนี่ยนะคะก็ยังถือว่ามีประเด็นอยู่
ทำให้ในช่วงวันที่ผ่านมาคุณผู้ชมก็คงจะเห็นข่าวนะคะ
ว่ามีการรวมตัวกันของเจ้าที่กู้ภัยสว่าง
จริงตอนแรกก็คิดว่าเป็นราชบุรีอย่างเดียว
แต่ว่าพอเห็นในข่าวแล้วก็ดูจะมีหลายฝ่ายนะคะ

ไม่แน่ใจว่าในโครงสร้างเป็นแบบไหนนะคะ
แต่การรวมตัวกันของคนร้อยสองร้อยคนที่ว่าก็น่าสนใจ
เพราะถือว่าก็เป็นประเด็นที่ ถูกพาดพิงก่อน
อันนี้ต้องยอมรับนะคะเมื่อโดนพาดพิงก่อนเสร็จแล้ว
คือจะว่าใครก่อนหลังมันก็ลำบากนะคุณผู้ชม
แต่ว่าในแง่ของการมีเป้าในการที่แบบต่างตอบโต้กันเนี่ย
ก็มีประเด็นที่ทางมูลนิธิถูกพาดพิงอยู่หลายประเด็นนะคะ
วันนั้นเราได้คุยกันผ่านสายโทรศัพท์

ซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายกู้ภัยสว่างราชบุรีเนี่ย
ก็ดูเหมือนยังมีอยู่หลายประเด็นที่ยังข้างค้างคาใจนะคะ
แล้วก็หลังจากวันนั้นที่เราจัดรายการไปต้นสัปดาห์
ก็มีการรวมตัวกันของทางเจ้าหน้าที่มูลนิธินะคะ
มีหลายต่อหลายประเด็นที่เขาพูดถึงนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การปฏิบัติหน้าที่
และที่สำคัญจุดที่มาส่วนหนึ่งของรายการวันนี้ก็คือว่า
ยังมีการพูดถึงประเด็นของเหตุที่เกิด
คือการเฉียวชนของรถระหว่างรถคุณทวีกับรถของน้องผู้ชายอีกคนนึงนะคะ
ในส่วนของ คลิปที่ใช้เป็นข่าวจะมีอยู่ประมาณ

แต่ว่าเบื้องต้นที่เราเช็คกันก่อนเข้ารายการมีอยู่ประมาณสี่ชิ้นนะคะ
ซึ่งสี่ชิ้นมาจากโทรศัพท์ของคนคนเดียว
ซึ่งคนคนนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิด้วยนะคะ
ชิ้นที่ว่านี้เดี๋ยวในระหว่างรายการเราจะเปิด
คือถ้าชิ้นไหนชิ้นนั้นเราจะเปิดตั้งแต่ต้นจนจบ
ต้นจนจบไปจนครบทุกคลิปนะคะ
เพื่อให้เห็นว่าถ้าจากโทรศัพท์เขาออกมาแล้วทั้งหมดมันเป็นแบบไหน
เป็นชิ้นที่เข้าใจตรงกันไหมว่ามีหรือไม่มีการตัดต่อกันแน่

ข้อที่สองเนี่ยนะคะประเด็นที่เป็นต้นเหตุเลยคือว่า
คุณทวีค่อนข้างกังวลใจเรื่องของการถูกพูดในข่าวว่าชนแล้วหนี
ซึ่งแน่นอนค่ะเป็นประเด็นเก่าหาที่รุนแรงนะคะ
สำหรับคนที่ทำงานการเมืองมายาวนานขนาดนี้ด้วย
เพราะฉะนั้นก็มีคำอธิบายจากคุณทวีค่อนข้างมากในเรื่องของการไม่ได้ชนแล้วหนีนะคะ
แต่ว่าไม่ได้มีคลิปเหตุการณ์ตอนนั้นค่ะ
เพียงแต่ว่าการเล่าไม่ว่าจะเป็นผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะคะ

ก็ยังมีประเด็นนี้ถูกพูดถึงอยู่จากคนของมูลนิธิว่า
จริงแล้วก็เข้าใจได้ว่าอาจจะเป็นการชนแล้วหนีจริง
ถ้าไม่ได้มีการไปตามมาก็อาจจะไม่ได้กลับมาดูคนเจ็บ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงค่ะคุณผู้ชมเราฟังคุณทวีไกรคุปไปแล้วนะคะ
วันนี้เราจะฟังทางมูลนิธิบ้าง

สี่ท่านคือหนึ่งคุณวิไลวงประเสริฐนะคะ
ผู้จัดการฝ่ายกู้ภัยสว่างราชบุรี
เจ้าของโทรศัพท์และเป็นผู้ถ่ายคลิปทุกชิ้นที่ออกมาเป็นข่าวนะคะ

แต่ว่าวันนั้นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในคลิป

กลับรถรถเก๋งของคุณทวี
แล้วจะเกือบเกือบจะเกือบเกือบจะชนเกือบเกือบจะเฉียวชนเนี่ยนะคะคุณคุณสุพิษ

แล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะคนที่ต้องโชว์โทรศัพท์ให้คุณทวีดูนะคะ
ว่าไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายคุณทวีนะคะ
ก็คือเป็นคนที่ถ่ายไว้แต่ว่าไม่ได้เป็นคลิปวิดีโอนะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือคุณชัยวัดต่วนเคลือ

อันนี้เรียนพูดแบบตรงไปตรงมาเลยจริงจริง ครับผม

ไม่ใหญ่ด้วยแต่ไม่ได้หมายถึงว่าคนเจ็บไม่ไม่ควรได้รับความเป็นธรรมไม่ใช่นะคะ
คือแต่เหตุมันไม่ซับซ้อนนะคะก็คือว่าน้องบาดเจ็บแต่ว่าไม่ได้เจ็บมากจนร้ายแรง
แล้วก็มีการประถมพยาบาลส่งโรงพยาบาลนะคะมีการจ่ายค่าปรับของคุณทวีไป
แล้วก็มีการจ่ายค่าทำขวัญ นะคะ ประเด็นอะไรทำให้รวมตัวกันร้อยสองร้อยคนครับผม
อะไรที่ทำให้ต้องยังต้องคุยกันต่อคะ?
คือผมในนามหัวหน้าอยากจะพูดอย่างนี้นะครับ เหตุมันเกิดแล้ว
ไม่ใช่มีเฉพาะคุณทวีที่ชน เหตุวันหนึ่งหลายเหตุ
ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแล้วไม่เคยติดใจอะไร
มีคนที่ไปช่วยแล้วคำกลับมาคือคำขอบคุณที่เข้าไปช่วย
ไม่ใช่มาประนามพระผลแบบนี้ ท่านเป็นผู้ใหญ่พอหรือยัง
ผมอยากจะถามแบบนี้นะครับ เป็นผู้ใหญ่หรือยัง
ผู้ใหญ่ที่ดีเด็กเชื่อฟังทุกคนทำไมเด็กผมไม่ตอบโต้วันนั้น
ถ้าตอบโต้อะไรมันจะเกิดตรงนั้นผมไม่รู้ ผมไปที่เกิดเหตุด้วย
ไม่ใช่ผมไม่ไป และสภาพความเป็นจริงกับวันวันนั้น
ผมพูดเลยว่ามันไม่ใช่คุณทวีอย่าแถเถอะ
มาเรื่อยๆ คุณทวีให้อ่าผมพูดอย่างนี้นะครับ ไปเปิดแถลงที่โรงแรมณเวลา
ผมก็ส่งน้องเข้าไปดู อัดคลิปมาเหมือนกัน นะครับ
แล้วก็ออกรายการของ คุณจอมขวัญที่นี่แหละครับ ค่ะ
เสร็จแล้วสุดท้ายนี่ ไปออกที่รัฐสภาอีก
ผมไม่เข้าใจว่าไปพูดทำไมมันจบแล้วเรื่องเล็ก
ถ้าน้องๆทุกคนได้กำไรว่าเออช่วยกันไว้น้องไว้
พี่เองไม่ห้ามไม่เห็นมันชนหรือว่าก็พูดกันไปตรงเนี้ย
พวกเรารับได้ ผมรับได้ตลอดนะผมเก็บกดมาตลอด
แต่น้องๆผมเนี่ยผมจะหยุดไม่อยู่แล้ว ท่านรู้หรือไม่
ประเด็นไหนที่ดูจะเป็นประเด็นที่พูดคุยกันมากที่สุดตอนที่มีการประชุมกันคะ
ทุกประเด็นเลยฮะที่กล่าวพาดพิงมาเนี่ยหนึ่ง เรื่อง รถไม่สะอาดเลย
ผ้าทำแผลสกปรกอะไรเนี่ย พูดแล้วพูดอีก มันไม่ใช่นะครับ ค่ะ
แล้วก็อ้าวพอไปอีก อีกที่หนึ่งก็ไปพูดอีก
เขาไม่ไปหรอกรถกู้ภัยอะ มันเก็บสตางค์แพง เฮ้ยผมไม่เข้าใจ
ผมทำงานยี่สิบกว่าปีอยู่อำเภอโพธาราม ไปสืบดูได้
ผมนายวินัยวงศ์ประเสริฐทำงาน มีไหมครับ ช่วยกันเจ็บเก็บคนตายแล้วเรียกร้อง
ทุกวันนี้บริการฟรีอยู่ เจ็ดแปด ท่าน เสียดายว่าเอามาแล้วทรมานคนผู้ป่วยนะครับ
เราไม่เคยคิดเงินไปถามองค์กรใหญ่ๆดูได้เลย ว่าพวกผมทำงานกันระบบไหน
จะมาพูดบอกว่าเนี่ย มันแพงเลยไม่ไป
จริงแล้วคนเจ็บก็ไปรถกู้ภัยนะครับท่านรู้หรือไม่ผมไม่อยากไปแถลงอะไรกับแกไม่สู้
คือสิ่งที่คุณพูดมันไม่จริง พูดแล้วมันเกิดอะไรพูดยิ่งเกิดความขัดแย้งอยู่เรื่อย
ผมพูดอย่างนี้เลย ยิ่งพูดยิ่งตายพูดไปแล้วก็ไปแฝะรถยกอะไรมันไม่เกี่ยวกับผม
รถยกกับรถยกพวกคุณทวี อู่พวกคุณทวี ไปเอารถมาเนี่ย จ้างเขามาสองพันมาถึงหน้างานต่อสองพัน
เขาก็วิ่งไปให้วิ่งห้าสิบหกสิบกิโล นี่เรื่องจริงไม่ใช่ไปแค่หน่อยเดียวเรียกสองสามพัน
ผมบอกแล้วบอกนักข่าวไปจัดการเองผมไม่เกี่ยวเรื่องนี้ แล้วชนแล้วหนีผมบอกเลย
มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับผมมันเกี่ยวกับ เจ้าพนักงานสอบสวนจะต้องตามกันไง
พวกผมคือทำงาน รถประสบอุบัติเหตุให้ได้รถทั้งสองคันคันไหนชนคันไหนพอแล้ว
คือความพอใจอยู่ตรงนั้น ผม เอาแค่หน้าที่ของผม ค่ะ ค่ะ
เป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงาน ไม่ใช่รถชนที่ผมพวกผมเที่ยวตามจับ
มันไม่ใช่อย่าไปคิดอย่างนั้น นะครับ ค่ะ
อันนี้คือที่ในฐานะผู้จัดการนะคะก็จะจริงก็มีอยู่สี่ห้าประเด็น
มันก็เข้าใจเป็นประเด็นหลักอยู่แล้วสำหรับคนทำงานใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้ทางฝั่งคุณทวีนอกเหนือจากการถูกกล่าวหาว่าชนแล้วหนีเนี่ย
ก็คือประเด็นเรื่องของการมีภาพที่บันทึกเหตุการณ์
แต่ต้องยอมรับว่าเป็นบันทึกเหตุการณ์หลังจากเกิดเหตุชนถูกไหมคะ
ก็จะเป็นตกลงเราเข้าใจตรงกันนะตามที่เราได้คุยกันก่อนเข้ารายการ
มีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันถูกนะคะคุณสารวุฒิ

สามครับสามชิ้น

มันจะมีอยู่ชิ้นหนึ่งที่มันเหมือนมันต่อกัน

งั้นเดี๋ยวพี่เรียกทีละชิ้นเราใช้เวลาตรงนี้หน่อยนะคะคุณผู้ชม
เพื่อให้เข้าใจตรงกันว่าตกลงที่คุณทวีท่านเข้าใจเนี่ย
เป็นการเข้าใจผิดไหมสื่อสารกันผิดไหม
จะได้ปลดเปลื้องตรงนี้ไปเลยมันอาจจะจบตรงนี้เลยก็ได้นะ
งั้นเอาทีละชิ้นก่อนนะคะทีมงานขึ้นมาเรียงลำดับตาม
เรียงลำดับการการถ่ายเอาไว้เลยดีกว่าไหม

อันนี้คุณสารวุฒิเล่าให้ฟังหน่อย
อันนี้คือเริ่มมาถ่ายเพราะอะไรยังไงคะ
ตอนแรกผมถามเขาว่า ทำไมไม่ลงจากรถไม่ดูคนเจ็บ
เขาบอกว่า อากาศมันร้อนเขาไม่ลงเขาขอนั่งตากแอร์ อยู่ในรถ
ผมเลยสังหรณ์ใจ ผมเลยอัดคลิปไว้ก่อน
เพื่อถ่ายเป็นหลักฐานเพื่อเข้าหลบหนีอะไรยังไงนี่ครับ ค่ะ

ใช่ครับกลัวหนีครับผมเลยถ่ายเป็นหลักฐานไว้
เขาจะหนีหรอกเขามาจอดตรงนั้นคนเยอะนะ
เขาไม่ลงจากรถครับผมเลยถ่ายไว้เลยใช่
คือคุณผู้ชมคะคือระหว่างที่เราให้คุณสลาวุธอธิบายไปตลอดเนี่ย
คือเท่ากับว่าในโทรศัพท์คุณสลาวุฒิมีแบบไหน
คือเราจะใช้แบบนั้นตั้งแต่ต้นจนจบจากในโทรศัพท์นะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือต่อเนื่องตลอดถูกไหมคะ
ถ่ายตั้งแต่ที่เห็นคุณทวีนั่งรอในรถนะ
แล้วก็จนกระทั่งรถของทางมูลนิธิมาถึงนะคะ

อันนี้คือถ่ายตลอดนะคะซึ่งในระหว่างนั้นคุณทวีนั่งในรถตลอดถูกไหม

แต่เข้าใจได้เข้าใจได้คืออากาศก็อาจจะร้อนจริงนะ

ทีนี้พอมาตรงนี้ค่ะคุณสารวุฒิก็ยังถ่ายต่อ
ทำไมยังต้องถ่ายต่อมันมีประเด็นอะไรคะ?

เผื่อเขาหนีครับเห็นเขาไม่ลงเลยครับ อืม
สักพักนึง เขาลงมาดูคนเจ็บ
เห็นเขาพูดไม่ค่อยดี

ทีนี้ในระหว่างนี้นะคะคุณผู้ชมคือระหว่างลักษณะการการลากการลากเวลาในการถ่ายเนี่ย
เพื่อถ่ายตั้งแต่ต้นแล้วก็จนจบเพราะฉะนั้นคือตอนนี้เนี่ยนะคะที่แวบไปเมื่อกี้เห็นคุณทวีเนี่ย
ก็คือคุณทวีลงมาแล้วถูกไหมคะ ครับ
แล้วก็อันนี้คือเป็นใครคุยกับใครคะเสียงอะ
พลเมืองดีครับ ที่ขับตามไปครับ อ่าเป็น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
เนี่ยเขาเขาใช้รถอะไรขับตามไปคะเนี่ยที่ที่คุย

คนเจ็บอยู่ครับว่า ไปรถลุงไหม ใช่ อ่า แล้วก็ที่บอกที่อ่าเนี่ยอันนี้

ก่อนก่อนหน้านั้นผมรับแจ้งเหตุผมเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุพอ ผมไปถึงผมก็หยิบโทรอืม
เพื่อที่จะถ่ายทะเบียนรถถ่ายรูปคนเจ็บ

ท่านก็เดินมาที่ผมแล้วบอกถ่ายได้ยังไง
แล้วแล้วจริงที่เราถ่ายเราถ่ายอะไรไปบ้าง
เอาเอาจริงเลยนะเอาเท่าที่ถ่าย
ใช่ทะเบียนรถครับ ถ่ายรถทะเบียนรถ
ถ่ายรถมอเตอร์ไซค์ผู้ได้รับบาดเจ็บ อืม
แล้วก็ถ่ายเป็นภาพรวมภายในจุดเกิดเหตุครับ

และที่ท่านบอกว่าระยะเมตรเมตรยี่สิบเอาโทรศัพท์ไปจอดตรงใบหน้าท่าน

ท่านก็ตอบว่า แต่ผมก็ไม่ได้สนใจ อืม

ท่านก็ตะโกนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ประมาณสักพักครับ
จนผมต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา

ให้ดูเลยว่าผมไม่ได้ถ่ายท่านเลยนะครับ

แม้แต่รูปเดียวถ่ายแค่ทะเบียนรถแล้วก็คนเจ็บเท่านั้น

ตอนนั้นที่ตอนที่ชี้แจงกันอยู่ได้ดูครบทุกภาพไหมคะ

จำได้ไหมคะคุณชัยวัฒน์คุณชัยวัฒน์ถ่ายไปกี่ภาพคะ

แสดงว่าก่อนที่คุณชัยวัฒน์จะมาอยู่ท้ายรถกู้ภัย

แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บอยู่ตรงไหนคะ

รถกู้ภัยรถคุณทวีรถมอเตอร์ไซค
คือ อยู่ตรง นั้นรวมกันหมดใช่อยู่อยู่บริเวณเดียวกันนะ

พอเหตุเนี่ยพอดูพอดูกันเสร็จแล้ว

ว่าเราไม่ได้ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเขานะ

แต่เขาก็มีบ่นๆนะครับก็

เวลาพอไปเนี่ย การถ่ายเนี่ย ถูกถูกฝึกมาอยู่แล้วไหม
ว่าให้ถ่ายเฉพาะ ยานพาหนะจุดเกิดเหตุ

เราต้อง ถ่ายรูป รถคนเจ็บผู้ได้รับบาดเจ็บ

เพื่อที่จะส่งให้หัวหน้า

ไม่ได้ เป็นการละเมิด ค่ะ

อันนี้อันนี้คือชิ้นแรกถูกไหมคะอันนี้คือชิ้นแรกใช่ไหมคะ
ใช่ไหม

ชิ้นที่สองอะงั้นงั้นต่อให้จบเลยก็ได้ค่ะ
ชิ้นสามก็ตอนที่เขาเลี้ยวหัวกลับครับ อ่า
ชิ้นที่สามอะคุณสุพิษเล่าหน่อย อะคุณคุณสุพิษอีท่าไหนไปยืนตรงนั้นฮะ ชิ้นสามครับ ไม่ค่ะ

กับน้องแล้วก็คนเจ็บเขาก็อยู่นั่นก็คุย
กันก็ถามน้องว่าเป็นเจ็บมากไหม
แล้วไปโรงพยาบาลไหมเขาบอกเดี๋ยวผมรอแม่
โทรรอหาแม่แล้วรอแม่ก่อนก็บอกอ๋อแล้วไหวไหม
เขาบอกไหวหนูก็ไม่ได้อะไร
แล้วก็ยืนรวมกับเขาเสร็จก็เห็นเขากำลังขยับรถอะ
จะออกแล้ว อ้าวไปไหนอะหนูก็ คือคุยกับน้อง อืม ค่ะ
อ้าวไปไหนแล้วล่ะจะไป ไหน เห็นว่า ค่ะ อา
เพราะถ้าจะไปโรงพยาบาลก็คือทางนั้นก็ไปโรงพยาบาลได้อยู่แล้ว
คือหัวรถคุณทวีหันหน้าที่จะมุ่งไปทางโรงเรียน
โรงพยาบาลก็ได้แต่จะไปไหน

ก็เลยบอกไปไหนก็พูดกับน้องว่าไปไหน
เสร็จแล้วทีนี้ช่วงจังหวะนั้นรถอาสาเนี่ยยังอยู่
แล้วเขาต่อรถอาสา สักเดี๋ยวเขาก็ไปมาอยู่ตรงช่วงจะท้าย
เดี๋ยวนี้อาสาคนนี้เขาเห็นว่าเขาจะเสร็จงานแล้ว
เพราะว่าเขาไม่มีแล้วก็รอเขาก็ขยับรถออกไป

เลี้ยวหาหนูเลยหนูก็ยกขาหลบ
หนูก็บอกว่าอุ้ยจะชนขาหนูแล้ว
ก็ไปเท้ารถเขาแล้วก็ดันตัวขึ้นมา
เขาก็เฉียวหนูไปชนประตู

ตำรวจตำรวจนี่มาสองนายใช่ไหมคะ มาสองนายครับ

มาตอนช่วงที่เขาจะเลี้ยวไปนั่นแหละค่ะช่วงจะเลี้ยวไป

คือตอนที่ตอนที่รถของกู้ภัยออกตัวไป
แล้วก็ระหว่างคุณทวีกลับรถนี่ยังมาไม่ถึงใช่ไหม

คือที่ที่ตำรวจมาถึงก็คือหัวโค้งนั้นใช่ไหม

เราก็บอกเขาว่าเอ้าเขาเลี้ยวไปทางนู้นไม่รู้ไปไหนลอง อ่า

ก็คุยกันว่าอย่างนี้ตำรวจก็เดินตามอีกคนนึง
ฉันยืนยันก่อนว่าคือตำรวจมีสองนาย

แล้วก็มาตอนที่เราเห็นในภาพจุดที่มาคือจุดที่เนี่ยค่ะคือจอดตรงหัวโค้งพอดี

ทีนี้กลับมารถสีแดงรถกู้ภัยเนี่ยมีทั้งหมดกี่คันในที่เกิดเหตุ

ก็คือคันที่อยู่ในคลิปมีอยู่คันเดียว
คือที่จะให้เข้าใจตรงกันว่าคือมันมีตามนี้นะคะ
ทีนี้ตามข่าวมันมีรถของเจ้าที่กู้ภัยอีกคนนึงเป็นรถสีขาว

อันนี้เป็นรถถือว่าเป็นรถของกู้ภัยไหมหรือว่าเป็นรถส่วนตัวคะ
รถส่วนตัว นี่แหละแต่รถอาสา สมัคร รถ ส่วนตัวแหละแต่เขาทำรถอาสา อ๋อ
ก็ถือว่าเดี๋ยวนะงั้นถือว่ารถคันนั้นเป็นรถที่มาเพื่อกู้ภัยไหมคะ
เพื่อครับเพราะข้างหลังเครื่องมืออุปกรณ์ดาม อุปกรณ์ นวดหัวใจ เครื่อง เอ อี ดี อ่า
ซึ่งรถสีขาวของกู้ภัยซึ่งมาทำหน้าที่กู้ภัยเนี่ย

ตามที่รายงานวิทยุเนี่ยจะตามหลังมา

แสดงรายงานเข้ามาก่อน แล้วผมฟังอยู่ผมฟังวิทยุอยู่ทุกครั้งเลย อืม อะรถ

ไม่นานครับ ไล่ๆกัน อ่า ไล่ๆกันมา

เพื่อให้เข้าใจตรงกันว่ามีใครอะไรรวมอยู่ในนั้นบ้าง
คุณผู้ชมคะคืออันนี้นะคะสรุปว่าเจ้าที่ตำรวจมีสองนาย
ตามที่เราเล่าไปนะคะรถกู้ภัยสีแดงมาก่อน
แล้วสีขาวตามมาในระยะค่อนข้างใกล้กัน
สีขาวถือว่าเป็นรถกู้ภัยของอาสาสมัคร
ก็คือเป็นเจ้าที่กู้ภัยแต่ว่าอาสามา ก็มาด้วย ใช่ใช่ใช่ครับ มาด้วย ใช่
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าที่เราคุยกันทั้งหมด
ก็คือตัวตัวที่ยาวหน่อยจะเป็นตัวกลางใช่ไหม อ่า ใช่ครับ
คือสาม สามชิ้นที่เราเปิดไปทั้งหมด

เอาอย่างนี้นะที่ดูทีมงานเราก็ไม่ได้ตัดต่อของคุณใช่ไหม

แล้วในโทรศัพท์คุณก็มีตามนี้เป๊ะนะ

แล้วตอนที่ออกมาเป็นข่าวก็เหมือนที่มีในโทรศัพท์คุณทุกอย่างใช่ไหม ทุกอย่าง

หมายถึงเวลาเป็นข่าวของพี่ที่สถานีอื่น
ข่าวที่อื่นด้วยก็ มีแค่นี้ ไม่มีนอกเหนือจากนี้นะเหมือนกันเหมือนกันเลยครับ

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

มันยังไม่ได้พูดถึงประเด็นซึ่งอันนี้ต้องยอมรับนะคะ
ว่าถ้าคุณทวีไม่ได้ทำการกล่าวหาว่าเขาชนแล้วหนีมันแรงนะคะ
แต่ประเด็นก็คือว่าใครจะสามารถบอกได้ว่ามีใครเห็นบ้าง
ดูจากอะไรทำไมกล่าวหาว่าเขาหนี

หรือมีใครได้ทันได้ทันถ่ายอะไรไว้ไหมรถที่ผ่านไปผ่านมา มีกล้องหน้ารถเพื่อที่จะถ่ายอุบัติเหตุครั้งนี้ไว้หรือเปล่าเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวลองกลับมาไล่ว่า
ที่คุณทวีโดนกล่าวหามันเกินไปจริงๆหรือเปล่าสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะคือประเด็นที่คุณทวี
จริงถ้าสมมุติเอามุมคุณทวีนะคะที่เสียหายที่สุด
ก็คือเรื่องของการถูกกล่าวหาว่าชนแล้วหนี
ทีนี้ในภาพของคุณสารวุฒิที่ถ่ายเอาไว้ทั้งหมดนะคะ
ไม่ได้มีตอนเกิดเหตุเลย
อันนี้ต้องยอมรับว่าเราไม่แน่ใจว่าเราจะพิสูจน์แบบไหน
เพราะว่าคำกล่าวหานี้ก็รุนแรงจริง
จะมีอยู่ก็คือตอนที่มีการเลี้ยวซ้ายไป

เลี้ยวซ้ายไปอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่จุดที่มีการถูกบอกว่า
กำลังจะหนีในตอนต้นนะคะ
แต่ว่าแน่นอนว่าในเสียงในเสียงของคุณสารวุฒิ

ได้ยินเสียงคนพูดว่าเหมือนจะหนีเหมือนจะหนีเข้าใจเหมือนจะหนี
เมื่อสักครู่นี้ที่คุณสุพิษบอกก็คล้ายจะแบบนั้น
คนก็อาจจะเข้าใจไปได้ว่าเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะ
แต่อันนั้นไม่ใช่เหตุการณ์ที่แท้จริง
ที่คนในพื้นที่พูดหรือเข้าใจเอาว่า
รถคันที่ว่านั้นเนี่ยตอนนั้นยังไม่รู้เป็นคุณทวีนะคะ

คือ เรียนถามแบบตรงไปตรงมา
คือทั้งหมดนี้ที่เรากำลังจะเล่าเนี่ย

แม้แต่ตัวพี่วิรัยเองก็ไม่ได้อยู่นะ

แล้วทีนี้ที่บอกว่าคนสงสัยว่าคุณทวีชนแล้วหนีเนี่ย

เอาเท่าที่คุยกันในพื้นที่นะ

ทีนี้ผมจะพูดอย่างนี้นะทุกครั้งที่เกิดเหตุเนี่ย ผมต้องมีข้อมูล
เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมเวลาไปประชุมจังหวัด
แยกไหน ตรงไหนที่ชนกันบ่อย ซุ่มเสี่ยงเพราะอะไรแยกนั้นๆ
ก็จะถามเขาว่ารถคันนี้เกิดอุบัติเหตุได้ไง
ก็จะมีคนบอกเอ้ยพี่มันมาอย่างนี้คันนี้มาอย่างนี้
แล้วจากนี้คือจบรู้แล้วเดี๋ยวอีกสองวันชนตรงนี้
มันมายังไงไอ้คนนี้มายังไงอะแสดงต้องมีละ อ่า
พื้นผิวการจราจรอาจจะไม่ดีหรืออะไรก็ว่ากันไป
งั้นเอาเบื้องต้นก่อนนะคะคุณวิไลคือจุดที่เกิดเหตุ
ของคุณทวีไกรคุบกับน้องอีกคนอายุสิบกว่าเนี่ย

บ่อยครับ บ่อยอยู่แล้ว บ่อยอยู่แล้ว บ่อยอยู่แล้วทีนี้เอาเท่าที่คุณวิไลได้ข้อมูลในฐานะกู้ภัยในพื้นที่
ครับ ตอนแรกเลยที่ได้ข้อมูลมาเหตุเกิดยังไงคะ
รับแจ้งมาว่ามีเหตุชนกันบริเวณสะพานอันนี้เขาเรียกสิบสองปันนา นะครับ อะ
มันมุมไหนของสะพานตรงเพราะ มันขนาบ คลองอะ ตรงนี้เมื่อก่อนร้านนี้มีเมื่อก่อนร้านนี้มีร้านอาหาร
มุมนี้มีร้านอาหารเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำละ ก็เลยเรียกกันติดปากว่า สะพานสิบสองปันนา ค่ะ
รถคุณทวีวิ่งจากไหนไปไหนคะ อ่า วิ่งจากมุมนี้ฮะ ผ่านไปนี่
นี่นะคือเส้นเรียบคลองจากนี่ใช่ไหมคะเพราะมันเป็นตรงนี้เป็นสี่แยก
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ ครับคุณทวีวิ่งอย่างนี้ไปทางนี้นะ ฝั่งไกลของเราอะนะ
แล้วน้องมอเตอร์ไซค์มายังไงคะ มาเหมือนในภาพเลย มาลักษณะนี้แหละฮะ
อย่างนี้เลยครับ มันจ๊ะกันสี่แยก เพราะฉะนั้นมันมันจ๊ะกันที่สี่แยก
มันไม่มีไฟจราจรนะพี่ มีหัวนี่ ก็มันมีแต่ป้าย มีมีมีแต่ว่า มันก็บางครั้งก็ ติดดี
ถ้าแดดมันมากก็มองไม่ค่อยเห็น อ่า อะมันก็เลยเกิดอุบัติเหตุบ่อย เพราะฉะนั้นนะคะ ตามทิศทางคือคุณทวี จากนี่ วิ่งข้ามสี่แยกไปทางนั้น ครับ ครับ ถูกต้อง
น้องมอเตอร์ไซค์วิ่งอันนี้คือเขาจะข้ามสะพานมาทางนี้ แล้วจุดที่จ๊ะกันคือตรง นี้ ถูกต้องครับ ตรง
ตรงกลางสะพานนี้เลย อ่า ตรงนี้อะ ทีนี้เอ่อ มันชัดเจนไหมคะข้อมูลว่ามันมันมีมันมีความชัดเจนไหมว่า มีใครฝ่าสัญญาณไฟไหม
มีใครมาเร็วไหมมีใครพยายามจะแซงหรืออะไรยังไงกันไหม
พูดอย่างนี้นะฮะเวลาจะเข้าทางร่วมทางแยกทุกคนทุกครั้ง อยากจะบอกนะครับ คุณต้องถอนคันเร่ง
ขาจ้องไปที่เบรกเลย คนนี้ไม่เบรกเราต้องเบรก มันจะไม่เกิดอันตราย อ่า ค่
ถ้าต่างคนต่างเบรกคนก็เร่งเข้ามาชนกันแน่นอนทุกแยก
จุดที่ชนคือจุดทางร่วมทางแยก ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น
พอชนปุ๊บมอเตอร์ไซค์กระเด็นมาขนาดไหนคะ นี่แหละครับจุดนี้นะครับ
มาประมาณกลางสะพานนะทั้งทั้งคนทั้งรถ ในขณะที่ คุณผู้ชมเน้นย้ำอีกทีนะคะ ครับผม ทั้งคนทั้งรถ
คือไม่ยังไม่มีใครเห็นภาพเหตุการณ์นะมันเป็นการพูดคุยกันของคนในพื้นที่นะ อะ ครับครับ
พอชนเสร็จแล้วรถคุณทวีไปยังไง ตรงไปเลยครับ ก็ก็ข้ามแยกของเขา
อันนี้ใช่ไหม พี่ นี่นะ นี่นะนี่นะ เลยทำให้เข้าใจว่าหนี ถูก ต้องครับตรงไป เลยครับครับ ถูกต้อง
แต่คุณทวีก็มีคำอธิบายนะคะคือตรงนั้นมันมันเลนมันแคบไหมพี่
คือถ้า จอด รถอะ ไม่แคบครับผมยืนยัน ถ้าเกิดอุบัติเหตุยังไงรถก็วิ่งได้
ถ้าพูดกันหลักจริงนะครับ เพราะแยกเนี่ยเหตุเกิดบ่อยมาก มีเสียชีวิตด้วย
แล้วเวลาพวกผมไปทำการจราจรทุกครั้ง พวกผมต้องยืนสี่มุมสองสะพานหัวท้าย
กันตั้งแต่ฝั่งนี้เลยนะครับจะอยู่ฝั่งนู้นไม่ได้ ทุกครั้งเลยเนี่ยที่มีเหตุ ค่ะ
แล้วก็มีเสียชีวิตด้วย แต่ทีนี้ พอคุณทวีไปเนี่ยนะคะ
คือคุณทวีไปไกลแค่ไหนทำไมถึงทำให้เข้าใจได้
ได้ไปขนาดว่าเขาชนแล้วหนีอะคะคือเขาอาจจะ ไปหาที่ จอดไหม อันนี้ต้อง ชาวบ้าน
ผมพูดเลยชาวบ้านเยอะมากที่ตามช่วยรถคุณทวีกลับมา ยังไง
เป็นชาวบ้านทั้งนั้นเลย เขาเห็นเด็กกระเด็นมาต่อหน้าต่อตา
ถ้าพูดกันตามสัตย์จริงนักขับรถที่แท้จริง ผู้รู้กฎหมายอย่างแท้จริง
คุณชนแล้วคุณต้องหยุดรถ แล้วตำรวจจะตัดสินได้ยังไงว่าใครผิดใครถูก
เอางี้นะคะ เอ่อชาวบ้านที่เล่าเนี่ยหลายคนไหม หลายคนแต่
แล้วมีใครได้ทันได้ทันถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็นภาพวิดีโอหรือว่าภาพเคลื่อนไหว
ถ้าไม่ได้ดีผมก็มันน่าจะมีช็อตเด็ดๆสำหรับผมบ้าง
แล้วเท่าที่เราทราบข้อมูลจากชาวบ้านนะคะว่าครับ
พอคุณทวีข้ามแยกไปแล้วคุณทวีไปไกลแค่ไหน
ที่ใช้คำว่าแบบไปตามเขามาเนี่ยเขาไปไกลแค่ไหนคะ

เพราะคุณทวีไปกลับรถแถวหน้าโพธารามเมืองใหม่
เพราะตรงนี้ท่านทวีไม่ได้กลับ

ตรงไปประมาณป้ายนู้นเลยเนี่ยเนี่ยนี่ฮะ นี่เลย

ครับข้างขวาข้างขวาเป็นข้างขวานี่จะเป็นหมู่บ้าน

ขับ รถข้ามคลองก็เลี้ยวเข้าไปในซอยหมู่บ้านแล้วก็ถอยออก
เพื่อกลับมาเส้นเดิมแล้วก็เลี้ยวมานี่เหรอ?

เลี้ยวสะพาน อันนี้กลับมาอ๋ออ๋อค่ะค่ะใช่ครับ
อ่าสุดจากนี้ไปก็จะเจอสะพานแบบนี้อีก ค่ะ

แต่ลักษณะที่เกิดคือว่าพอไปถึงจุดนี้เนี่ย

ไปในหมู่บ้านแล้วก็ถอยออกมาแล้วก็ใช้เส้นเดิมกลับมา
ตอนกลับเนี่ยผมไม่ทราบว่ากลับ ทางไหนนะ ผมไม่ทราบผมบอกแล้วไม่ ไม่ทราบไม่ อะอะ

แต่แต่ที่แน่คือมีชาวบ้าน

แล้วตามเนี่ยคือชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าคุณทวีคือคือคุณทวีท่านก็กลับรถมาเองหรือว่าเป็นเพราะชาวบ้านตามหรือไปขวางไว้

ผมก็ไม่ทราบแต่เขาบอกว่าเขาก็ไปตามอะ
แล้วคนที่พูดเนี่ยผมตามหาไม่เจอ
พอผมบอกว่า เพราะผมมาด้วยที่เกิดเหตุเนี่ยหลังจากนั้นผมมา
เสร็จปุ๊บก็ไปยืนโต้อยู่กับคุณทวี ผมก็อยู่ผมอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อืม

พูดกันแบบชาวบ้านเลยอะ
เฮ้ยคุณไม่รู้เหรอนี่นะพ่อของคุณเอ๋ปรินา
คุณทวี พี่วิไลนิดเดียว พี่วิไลมาถึงจุดเกิด
เหตุตอนที่ตอนตอนถึงตรงไหนของเรื่องแล้วคะ เอาตก ตำรวจมาทั้งหมดห้าคน

ห้าคนเนี่ยคุณทวีนั่งอยู่ในรถ ตำรวจล้อมรถอยู่แล้วก็สารวัตรอยู่คุยกับคุณทวี
ตรงไหนอะ ผมเอารถเก๋งมาผมมาจอดอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวอันนั้นคือหลังจากที่คุณสารวุฒิถ่ายคลิปใช่ไหม ใช่
คือมันมีเหตุการณ์หลังจากคลิปเหตุการณ์ของคุณสลาวุธ ใช่ไหมอ่า ใช่
งั้นเอางี้คือ เท่ากับว่าคุณวิไลมาถึงตอนที่รถมาอยู่ตรงนี้กันแล้ว
หรือว่ามาถึงก่อนอยู่ตรงหัวมุมเลย คือตำรวจอะยืนอยู่ด้านหลัง
แล้วสารวัตรเนี่ยยืนอยู่ประตูหน้าคุยคนขับอยู่ แต่คุณวิไลไม่ได้มาถึงตอนที่รถเขามาอยู่ตรงนี้กัน
ตอนที่ประถมพยาบาลใช่ไหม อ่า ครั้งแรกไม่ใช่
ครั้งที่ว่ารถวิ่งเข้าซอยไปแล้วแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่ง คือคุณวิไลมาถึงตอนที่มารวมกันตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ
รวมกันตรงหัวมุมเนี่ยรถจอดอยู่ ตรงหัวมุม ครับ อ่าหัวมุมอ่าตรงนี้นะ อ่าตรงที่มีรถสีแดงรถคุณทวี ใช่ไหม
ยังมีรถคุณทวีอย่างเดียว มันจะมีแต่ไม่ได้ถ่ายไว้ ผมมาเลย แล้วมันเรียงเห็น
ช่วงนั้นเนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยคุณทวีเนี่ยกลับมาแล้ว นึกออกไหม ค่ะ
กลับมาจอดรถตรงนี้ แล้วก็ มองไปที่เกียร์รถผมก็จะไปถามว่า
มีอะไรให้ผมช่วยไหม กลัวว่าขับรถไม่ไหว เอางี้เรียนถามแค่ว่าเงื่อนเวลานะคะ
ตัวคุณวิไลเนี่ยมาถึงก่อนหรือว่าหลังรถกู้ภัยสีแดงมาถึง
รถกู้ภัยสีแดงมาก่อน ผม ได้รับ แจ้งว่า ฟังไม่ถนัดทางที่ว่าลูกน้องผมถูกรถชน อ๋ออะ อะอะ
ผมในหัวหน้านะผมอยู่ไม่ได้ผมก็ต้องออกมาดู
แล้วรถแดงมาถึงก่อนคุณคุณวิไลเนี่ยนะคะคุณวิไลมาถึงตอนที่ตรงนี้เขาเคลื่อนตัวกันมา ตรงนี้แล้วใช่ ไหมชุลมุนกันหมดแล้วตรงนั้นชุลมุนกันหมด
ตอนที่คุณทวีกลับรถมาตรงนี้แล้วใช่ไหม ยังผมไม่เห็นตรงนี้
แล้วคุณวิไลอยู่ตรงไหน ผมมาทีหลังหลังจากรถเบนซ์ของคุณทวีกลับมาจอดตรงนี้อีกรอบหนึ่ง
มาพบพนักงานสอบสวน อะงั้นเดี๋ยวรอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคือคุณผู้ชมคะ
ที่เราพยายามจะค่อยไล่ลำดับไปเนี่ยต้องยอมรับว่าภาพข่าวที่ได้จากโทรศัพท์ของกู้ภัย
คือคุณสราวุธเนี่ยมันไม่ได้ครบทั้งหมด อันนี้ก็แฟร์กับทุกฝ่ายนะคะแต่ทีนี้คำอธิบายนี้เรียนย้ำอีกทีอย่าอย่าโกรธกัน ก็คือว่าเป็นคำบอกเล่าของคนในพื้นที่ว่าดูเหมือนหลังจากชนแล้วคุณทวีหนีเรียนขอใช้คำนี้นะ นะแล้วเดี๋ยวสุดท้ายคนพิสูจน์ไม่ใช่จอมขวัญนะคะต้องเป็นตำรวจแต่ ทีนี้ครับครับ ครับครับครับใช่
มันเกิดจะมีความเข้าใจผิดกันขึ้นมาเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมายังมีอีกหลายมุมที่ต้องคุยนะคะ
แล้วจะจบยังไงคนราชบุรีกันทั้งนั้นเนอะ
เขาไม่รู้จักผมเขาโอเค ผมพร้อม อ่าเดี๋ยวก่อน
สักครู่สัก ครู่เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อค่ะ ผมพร้อมนะครับ

ขมวดให้ฟังแบบนี้อีกครั้งหนึ่งคือว่า
ถ้านับตามของที่คุณสารวุฒิถ่ายไว้มีทั้งหมดสามชิ้นด้วยกันนะคะ
แล้วเป็นสามชิ้นที่เหตุการณ์ต่อกันทั้งหมด ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
ตั้งแต่คุณทวีเลี้ยวรถกลับมาแล้วก็
จริงแล้วรถคุณทวีหันหัวไปทางโรงพยาบาล ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้บอกทิศทางเฉยนะ
แต่ว่าเป็นรถกู้ภัยที่มาจากเหมือนกับมาจากทิศทางที่ไปทางโรงพยาบาล
ก็จะเห็นหัวรถสองคันแล้วก็จะมีที่หันไปขอดูลูก
ไปถ่ายความเป็นส่วนตัวของเขาใช่ไหมคะ
แล้วทีนี้เหตุการณ์มันก็ร้อยเรียงจนกระทั่งมีการกลับรถที่เกือบจะเกือบจะเฉียวคุณสุพิษนะคะ
แล้วก็เลี้ยวโค้งไปทางซ้ายมือแล้วเราก็จะเห็นตำรวจสองนายที่มากัน
ก็เป็นรถคันแดงคือรถกู้ภัยแล้วก็เป็นรถคุณทวีอยู่ข้างหลัง

ทีนี้ที่คุยกับคุณวิรัยเมื่อสักครู่นี้คือถ้าเอาตามของคุณสารวุฒิ
คือไม่ได้ถ่ายตอนคุณวิรัยและตำรวจอีกสามนายมา

ทีนี้ไอ้ตรงนี้แหละค่ะคือตรงนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นอีกคะ
ที่มันไม่ได้เป็นข่าวมันไม่ได้มีภาพข่าวอะ
จำได้ไหมใครจะเล่าให้เดียนฟังได้
ส่วนหนึ่งผมว่า เกรงกลัวอำนาจกันมากกว่าไม่มีใครกล้าพูดหรอก
แต่ผมกล้าพูดเพราะว่าเป็นคนใหญ่คนโต คือมันจบก็อยากให้จบ
ผมมาวันนั้นด้วยความหวังดีคุณทวีอายุมากแล้ว ค่ะ
ก็ถ้าเผื่อไม่ไหวผมจะขับไปให้
ผมไม่ได้คิดอะไร แต่ ไม่ได้มองผมเลย
ตกลงตอนนั้นเนี่ยนะคะเหตุการณ์มันจบที่เสร็จแล้วรถกู้ภัยก็ไป
แล้วก็คุณทวีก็ไปหรือยังไงมันหลังจากนั้นมันยังไงกันกันอีกไหมคะ
ที่ตามกันไปเนี่ย คือรถกันแดงเนี่ยคือน้องคนที่เจ็บเนี่ย ไม่ไปโรงพยาบาล
จะกลับแล้วไปทำงานต่อ ก็กลับออกนั้นมันออกถนนใหญ่ ค่ะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์กลับเหรอหรือคุณแม่เขามารับ
เขาก็รอที่เกิดเหตุแล้วคุณแม่เขามา อ่า
พอมาเสร็จก็ ก็ไปกับรถกู้ภัยอีก
นึกออกไหมครับ รถกู้ภัยอีกคันหนึ่งยังไม่ได้ขยับออกไปไหนอยู่ตรงนั้น อื
นี่หมายถึงรถสีขาวเหรอ สีขาวเนี่ยยังจอดอยู่
ขาว อะงั้นนี้เท่ากับว่ารถคันแดงหมดหน้าที่แล้วนะ อะงั้นเราต้องมาถามรถสีขาว ครับ ครับ
เขาจะกลับบ้านนะครับแล้ว ทีนี้ก็
ครูบาสเขาบอกว่าไปโรงพยาบาลไหมน้องว่าไปโรงพยาบาลครับเขาเลยนั่งรถคันสีขาวไป
ใช่ครับให้รถคันสีขาวส่งโรงพยาบาลครับ

งั้นเอาอย่างนี้เท่ากับว่ารถคันสีแดงกับ
ครับ ใช่ไหมคะแต่อันนี้เรียนต้องอธิบายแทนคุณทวีนะ
คือคุณทวีก็อาจจะเข้าใจว่าน้องคนเจ็บอยู่รถคันแดง
เพราะตอนที่ประถมพยาบาลคือรถคันแดงถูกไหมคะ
อาจจะเป็นไปได้อย่างที่เข้าใจที่คุณทวีก็บอกก็คือก็เลยตามรถคันแดงไป
ซึ่งคุณทวีเองก็พูดนอกรอบกับเราว่า
ก็รู้นะว่าตรงนั้นไม่ได้ไปโรงพยาบาล
แต่เข้าใจว่าคนเจ็บอยู่ตรงนั้นก็เลยตาม
อ่าทีนี้ฉันทิ้งรถคันแดงไปก่อน รถคันสีขาวยังอยู่ไอ้ตรง ครับ ครับ

รถกู้ภัยเหรอคะ แต่ไปจากคันสีขาวใช่ ไหมแล้ว เขาไปคนเดียวหรือคุณแม่เขา ถูกต้องครับ ถูก ต้องครับ ถูกต้องครับ
ด้วย ตอนไปที่ผมไม่ทราบแต่

ว่าเขาไปโรงพยาบาลจากรถกู้ภัยแต่ว่าเป็นกู้ภัยที่อาสามาช่วยเป็นคันสีขาว
ซึ่งดิฉันเข้าใจเอาว่านะคะคุณทวีคงไม่ทราบจริง
คือจะทราบหรือไม่ทราบเนี่ยผมขอพูดอย่างนี้อย่ามาใช้คำพูดว่า
เขาไม่ไปหรอก รถกู้ภัยอะมันแพงมันคิดแพง
เขาต้องรอรถแม่เขามามันไม่ใช่ พูดทำไมพูดให้เกิดความแตกแยกเนี่ย อืม
ชอบนักเหรอหรืออยากจะมีเรื่องกับผม
ไม่หรอกคงอาจจะเข้าใจอย่างนั้นจริง
ผมพูดจริงไม่ใช่จะเขาจะไงก็แล้วแต่ ผมพูดอย่างนี้
เป็นนักเลงการเมืองมากกว่าเยอะแล้ว นะมาเจอนักเลงบ้านนอกบ้าง
มันจะเป็นยังไงไปลูกชาวไร่ชาวนานี่แหละ
ผมพูดอย่างนี้ผมทำไร่อยู่ อาชีพผมอะ มีไร่เยอะแยะ
แต่ผมเป็นดอสามนะบอกก็ได้อย่ายุ่งกับผม
เอาทีละเรื่องสิ ตามไม่ ไม่ไม่รู้จะเอาข่าวไหนก่อนเลย เอาเอาข่าวนี้ก่อนนะ อ่าเดี๋ยวจะว่า พลาดพิง เออ
เพราะฉะนั้นตกลงนะคะว่าถ้าเอาตามลำดับเวลา
คือหลังจากที่เราเห็นตำรวจสองนายที่มาในคลิปของคุณสลาวุธนะ
มีอีกสามนายมารวมถึงสารวัตรด้วย นะคะ ครับ
พี่วิรัยก็จะมาจังหวะใกล้กันตอนนั้น
แล้วก็ลงไปแต่ เห็นว่า ยังไง ครับ
ทำไมอยู่ดีพี่ก็เดินผละออกมามันมีคำพูดอะไร

สวัสดีสวัสดีครับอ้าวเอาพี่น้อยเหรอ
เจอผมไม่เคยออก ผมก็ผมก็ถามว่าพี่เขาไม่มอง คุยกัน
ผมจะไปขับให้ โดยว่าอายุมาก ไม่ได้คิดอะไร
นี่พี่ไหนฮะเรียกพี่เนี่ยพี่ โอ้ขอเรียกเขาพี่ ถ้าคนรู้จริงเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ ถูกต้อง เขาเรียกแนะนำตัว หมายถึงคุณทวีใช่ไหม คุณวิไลเรียกคุณทวี
เขาเป็นพี่เอ้ยพี่อย่างนู้นพี่อย่างนี้กับผมเนี่ย แล้วบอกไม่รู้จักผม
ผมพูดเลยผมกล้าพูดทุกครั้งที่ท่านไปงานเนี่ย
งั้นเอาใหม่เอาใหม่เรียนลองถามแย้งลองถามแย้ง
คือหรือว่าจริงก็ให้ทุกคนเรียกพี่นั่นแหละ
เพื่อความใกล้ ชิด เขา แนะนำตัวเขาเองเลย
เขาอาจจะรู้จักคนเยอะจนอาจจะอาจจะจำไม่ได้จริง
ผมไม่ว่าผมไม่ถือสา ผมไม่ได้ว่าอะไร ค่ะค่ะ
แต่ว่า อย่ามาพาดพิงหน่วยกู้ภัยของพวกผม
แล้วสิ่งที่รับไม่ได้กู้ภัยทั่วประเทศที่รับฟังอยู่นี้นะครับ
วันนี้ผมมาแล้วนะครับและผมยังยืนยันหลักเดิมว่า
ผมจะไม่ยอม แล้วเดี๋ยวผมจะปรึกษาทางชมรมสมาคมพรุ่งนี้
จะรวมตัว กู้ภัยทั่วประเทศไม่ต้องกลัวนะครับ
ความถูกต้องต้องเกิดไม่ใช่ใครจะมาด่าก็ได้
หรือว่าจะลองคุยกันแบบเหมือนกับคุยกันให้เข้าใจอาจจะ
เขา ไม่รู้จักผมผมไม่คุยแล้วครับผมอายเขา ผมบอกเลยแค่ความเข้าใจ

งวงฟาดงาไปหาคนนู้นคนนี้มันไม่ใช่
ก็อาจจะเข้าใจผิดเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เนอะ
ไม่เป็นไรผมไม่มีอะไรก็มาแลกกับผมก็ได้เนี่ย

งั้นก็ถือว่าแต่ละฝ่ายรักษาสิทธิ์ก็แล้วกัน
แต่หวังว่าน่าจะไม่รุนแรงเนอะ
ผมเนี่ยยอมมาตลอดคุณพูดอะไรผมก็ยอม
ปล่อยเธอไอ้น้องคนแก่คนแก่

เที่ยวไปแถลงให้นู่นแถลงนี่เพื่ออะไรผมถาม

ขนาดมีเครื่องตัดต่อไปด้วยเวลาทำงานนะ
งั้นเดี๋ยวเราตามข่าวนี้ต่อแต่หวังว่าจะจบแบบละมุนละม่อมนะพี่

ผมให้ทนายดำเนินการแทนทั้งหมด
โดยมีบริษัทจากประเทศญี่ปุ่น
อนุญาตนะครับ ท่านโทรมาบอกผม ท่านยินดีพร้อมทุกอย่าง อะ
แล้วท่านให้เอ่ยชื่อเลย นะครับที่ประเทศญี่ปุ่น
บอกว่า ดูจากภาพข่าวต่างๆแล้ว ผมไม่เคยรู้จักคนคนนี้
แล้วผมก็เคยรู้จักคุณ แต่คุณเป็นลูกพี่เขา ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณเนี่ย ต้องสู้นะ อะ จ้ะ
เอางี้เอางี้เดี๋ยวเราตามข่าวกันต่อ

การเคลื่อนไหวในการรวมตัวกันต่างคนต่างใช้สิทธิ์นะ
อยู่ในกรอบ ก็ใช้สิทธิ์กันฮะไม่เป็นไร
วันนี้ยังไงขอบคุณทีมกู้ภัยที่มาเล่าให้เราฟังด้วยนะคะ

ขอบพระคุณ นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ค่ะ ได้ครับ ได้ครับผมครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ